สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วครับ
วินาทีที่สำคัญครอบครัวของน้องโถนะครับ

หาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
โถลูกเด็กเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องโถมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

โถเดี๋ยวโถจะต้องเป็นคนเลือกก่อนในห้าเรื่องนี้

โถถนัดเรื่องไหนโถเลือกเรื่องนั้นนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้าน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งงานช่าง
เรื่องที่สองโรงเรียนบ้านเขาชะอางคร่อมคลอง
เรื่องที่สามลิเก
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป.
ห้า การช่างครับ
โถเลือกเรื่องงานช่างครับ
ไปทำงานซ่อมมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ได้สองเดือนแล้วครับสองสามเดือนแล้วครับ

ก็ขันน็อตครับแล้วก็ส่งเครื่องมือให้ครับ

น้องโถไขน็อตเก่งมากเหรอ?

วันหนึ่งเนี่ยเคยนับไหมว่าเราขันน็อตได้
ไขน็อตได้เนี่ยออกมาประมาณกี่ตัว

ถ้าร้อยกว่าตัวเนี่ยเนอะ ขันทั้ง
ตอนนั้นก็ไปขันทั้งเครื่องรถไถเลยครับ

ทุกจุดอะไรอย่างนี้เหรอที่มันมีน็อตอย่างนี้

เอาละครับเกี่ยวกับเรื่องงานช่างเนี่ยพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็จะมีประแจใช่ไหมลูกประแจกี่ตัว

ถาเชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ
ขาบอกเดี๋ยวก็รู้ใครช่วยใคร นะครับ

เรากับพี่เราใครขายเก่งกว่ากัน
ถามาคอยไข่ก็ได้เดี๋ยวพี่หมุนเอามือหมุน

ถ้าพี่มาอยู่ตรงนี้ใครขายเก่งกว่ากันลูก

พี่อยู่พี่อยู่เอาพี่เก่งไปก่อนก็ได้ครับ

พร้อมแล้วฟังโจทย์กติกาสำหรับข้อนี้นะครับ

ไขน็อตจำนวนสิบสี่รู
ภายในเวลาสามนาที
ช่างเขาให้ขันน็อตครับ
วันหนึ่งก็ขันน็อตรถทั้งคันเลยครับ
ได้โจทย์ข้อนี้แล้วผมรู้สึกว่า ได้ครับ

เร็วเร็วเร็ว
หนทองข้าง
เร็วเร็วเร็วเร็วหมุนให้เร็ว
เลยลูกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

สี่แล้วลูกเออ
เออเออเออ ห้า เจ็ด แปด เก้า
สิบ สิบเอ็ด กี่ตัวนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่เร็วเร็วเร็ว เตะมันเร็วเร็ว เอาละน็อตสิบสี่ตัวแต่เราให้เวลาว่าสามนาทีนะครับ
มั่นใจไหมว่าเราทำภารกิจนี้สำเร็จ

แปดสิบครับ แปดสิบกับแปดสิบรวมกันเป็นร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นมาเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับลูกไป
โหยังไม่หมดหน้าที่ลูกหนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าติ๋มขึ้นมาตอบ

เรื่องโรงเรียนบ้านเขาชะอางคร่อมคลอง

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป

ขอเชิญย่าติ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าคณะนี้ดังมากเลยใช่ไหมฮะ

พระเอกคณะบุษบาชื่ออะไรจำได้ไหมพอ
ไม่มีได้อะไรสักอย่างเลยมานานนมมาแล้ว

เพราะว่าคำถามมันจะเกี่ยวกับลิเกแล้วนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ชื่อเพลงอะไร

ทหารผลัดสอง

ทหารพักรักไปรบ
เป็นแฟนลิเกบุษบามานานแล้วจ้ะ
เขาเล่นตอนประมาณเที่ยงจ้ะ

ทหารพักรักไปรบครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้อง ลูกตะไคร้กุ้ง

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกุ้งขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

โรงเรียนบ้านเขาชะอางคร่อมครอง

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๕

ขอเชิญน้องกุ้งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้ข้าวของในบ้านเนี่ยใครเป็นคนหามาครับ

แต่ทีมงานไปในบ้านหลังนี้สะดุดกับ

เพราะคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ
ลายสารในกระติ๊บนี้ ไม่มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีม่วง
ตัวเลือกที่สองสีส้ม
ตัวเลือกที่สามสีชมพู
ตัวเลือกที่สี่สีฟ้า
ติดข้าวเหนียวอยู่บ้านแม่มาสองปีแล้วจ้ะ

ตัวเลือกที่สองสีส้มครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องอย่าเพิ่งไป
ตอนนี้กุ้งต้องเลือกว่าจะให้ใคร

น้องถาแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องถาครับ
ตอนนี้เหลือสองเรื่องด้วยกันนะฮะ
เรื่องที่เหลือคือเรื่องโรงเรียนบ้านเขาชะอางคร่อมคลอง
และเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๕

ภาษาไทยระดับชั้นปห้าครับ

ขอเชิญน้องถามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่เลือกเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปห้านะลูกนะครับและตอนนี้ถาเรียนอยู่ชั้นไหน
ครับ ปหกนะครับ ปหกครับ
เพราะฉะนั้นมันผ่านไปแล้วแล้วหนูได้ไปสอบมาแล้วใช่ไหมลูก

ปห้านะ เรียนเรื่องคำย่อหรือยังลูก

เกี่ยวกับภาษาไทยปห้าเนี่ยทบทวนดีนะฐานะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำย่อใดไม่ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งเซนติเมตร ซม.
ตัวเลือกที่สองนักเรียนนร
ตัวเลือกที่สามสถานีตำรวจภูทรสตพ.
ตัวเลือกที่สี่ โรงพยาบาลรอพอ

ภาษาไทยเรียนได้เกรดสามครับ
คำย่อที่ผมรู้จักมี
ดอจุดชอจุดเด็กชายครับ
ตอรอจุดตำรวจครับ

ตัวเลือกที่สามสถานีตำรวจภูทร
สตพจุดครับ

จากจังหวัดระยองจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อแล้วคว้าทุนไปต่อชีวิตได้ไหมเป็นกำลังใจกันนะครับในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ ไขน็อตจำนวนสิบสี่รูภายในเวลาสามนาทีได้
หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ จะได้โบนัสกลับไปบ้าน
ดังดังดังอีกหนึ่งหมื่น